สิงห์บุรีมาถึงเรื่องที่เราคุยไปตอนต้นรายการ

เวลาฝนตกเนี่ยในป่ามันก็จะชื้น
พื้นที่รอบบ้านก็จะชื้น
ชาวบ้านที่สิงห์บุรีหมู่บ้านหนึ่งฮะ

ตัวก็ใหญ่เหมือนกันนะเออนี่นี่
มาเรียงรายกันเลยที่หมู่บ้านห่วงใหญ่
หมู่เจ็ด ตำบลชีน้ำร้ายจังหวัดสิงห์บุรี ค่ะ
หลังคาเรือนเจอแบบนี้ฮะเดือดร้อนหนักเลย
ตัวตะเข็บขนาดมันประมาณยาวสักสองนิ้ว
ไม่ได้มาไม่กี่สิบตัวนะร้อยตัวฮะ
มันจะอยู่ตามพงหญ้าแล้วก็ตามแหล่งน้ำ
แต่พอพื้นที่มันชื้นเจอน้ำท่วมบ้าง
บุกเข้าไปใต้ถุนแล้วก็ตามพื้นบ้านของผู้คนเขา
เอามันมาได้ยังไงแหล่งที่อยู่เดิมของมันเจอน้ำท่วมขัง
เพราะว่าในพื้นที่แห่งนี้ฝนตกมาต่อเนื่องเลย
ร้อนถึงท่านกำนันสบโชคครับเป็นกำนันตำบลชีน้ำร้าย
ก็บอกว่าหมู่บ้านห่วงใหญ่ไม่ถูกน้ำท่วมนะ
เพราะว่าอยู่โซนนอกถนนสายเอเชีย
แต่ในหมู่บ้านครับคุณผู้ชมมันจะมีป่าปกคลุมแล้วก็ชื้นแฉะหน่อย
แล้วก็มีคลองส่งน้ำเชื่อมต่อกันหลายสายเลย
ถ้าฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันมันจะทำให้ไอ้พวกตัวตะเข็บพวกนี้
ที่อาศัยอยู่ตามป่าอพยพฮะ
ไม่ใช่แค่คนที่ อพยพ ตะเข็บก็อพยพเข้าไปอยู่ตามบ้านเรือน ตัวไม่ใหญ่กว่า ปกติใช่ไหมอืม
โอ้โหแล้วชาวบ้านเขาเป็นผู้สูงอายุกันซะเยอะไง
มักจะชอบอยู่ใต้ถุนบ้านกัน
ก็เลยเจอปัญหาตัวตะเข็บเนี่ยมันมาเกาะตามผนังบ้าน
เกาะตามพื้นดินเกาะตามเสื้อตามผ้า
ผู้แก่ผู้เท่าจะนอนหลับพักผ่อนก็อาจจะโดนตะเข็บไต่ขึ้นตามตัว
บางคนไต่เข้าหูก็มีนะ ก็ต้องหายามาฉีดพ่นป้องกัน
แต่ฉีดไปมันก็ยังไม่หมดนี่เราเอามาเทียบกับปากกาให้ดู
ขนาดของมันนะ เบื้องต้นครับท่านกำนันตำบลชีน้ำร้าย
ก็ประสานให้ทางอำเภออินบุรีเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อีกทีหนึ่งมากำจัดตัวตะเข็บชาวบ้านห่วงใหญ่ก็อาจจะ
ต้องทนหน่อยนะครับตอนนี้แต่ละหน่วยงานเขากำลังรอการประสานกันอยู่นะ
ไม่รู้จะลงมาจัดการได้เร็วขนาดไหนช่วงนี้อาจต้องที่อยู่ใต้ถุนก็ต้องย้ายขึ้นไปตัวเรือนหน่อย

แล้วมากันไม่ใช่น้อยมากันเป็นร้อยค่ะ
อะไรบ้างช่วงนี้ตะเข็บตะขาบแล้วก็ไส้เดือน